ต่อไปก็บอกเลยว่าอลละวนอลละเวงวิ่งวุ่นกันทั่วตลาดเลย
เมื่อเจ้าหน้าที่ต้องบุกจับคู่ปรับที่ไม่ใช่โจ
น
โอ้ยจับได้แล้ว คุณดูนะเหมือน หูแบบต้องยอมใจพี่เจ้าหน้าที่เขามากเลยอะ
คือเขาได้รับแจ้งจากพ่อค้าแม่ค้าในตลาดค่ะ
บอกว่ามีตัวเงินตัวทองออกมาเดินเพ่นผ้าเลย
ทำให้พี่น้องชาวตลาดก็อยู่ไม่เป็นสุข
คือพี่น้องชาวตลาดเนี่ยก็กลัวคนที่มาเดินตลาดเองก็กลัวค่ะ
งานนี้เจ้าหน้าที่ก็เรียกได้ว่าวิ่งกันแบบสี่คูณร้อยอะ
วิ่งจับอะคุณ เจ้าหน้าที่วิ่งจับตัวเงินตัวทอง
วิ่งไล่กันเข้าไปท่ามกลางความลุ้นระทึกของนี่พ่อค้า

อย่าหนีอย่าหนี ตอนนี้ตำรวจได้ทำการล้อมไว้หมดแล้ว เออ
หยุดหยุดเออหยุด หยุดเลย
เอามือไขว้หลังมือไขว้หลังหมอบลงไป
คุณมีสิทธิ์ที่จะพูดแต่ทุกคำพูดของคุณจะถูกใช้ในชั้นศาล
นั่นแหละไม่พูดแล้ว
คุณมีสิทธิ์จะจ้างทนายถ้าคุณไม่มีเงินจ้างทนาย
เดี๋ยวทางฝ่ายรัฐจะจ้างทนายให้คุณเอง
ไม่เป็นไร ลงกระสอบไปแล้ว
แต่ต้องบอกว่าเราไม่ค่อยเคยเห็นภาพภารกิจของพี่เจ้าหน้าที่ตำรวจอะ

คือปกติเราจะเห็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยแหละ
ที่ทำงานกันแบบจับสัตว์เลื้อยคลานสัตว์แบบมีพิษอะไรต่าง
เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะผู้พิทักษ์ประชาชนผู้พิทักษ์สันติราช
ก็ช่วยพวกเราได้เหมือนกันนะเป็นได้ทุกอย่างเลย

เดี๋ยวน้องก็ใส่กระสอบไปแล้วเดี๋ยวน้องจะไปจ้างทนาย
ใช่ ไปสู้กันต่อในชั้นศาล
ไปสู้กับใคร